คุณผู้ชมคะ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุฆาตกรรมอุกฉกรรจ์เกิด ขึ้นครับ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ไปฆ่าชิงทรัพย์ยายหลาน
ต้องบอกว่าอุกชะกันแล้วก็โหดเยี่ยมมากเพราะว่าฟันไปก็หลายแผล
แล้วก็ทั้งสองคนเสียชีวิตด้วย
เมื่อวานนี้จับตัวได้แล้วแต่ประเด็นที่หลายคนถกเถียงกันเยอะคือ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค หลานตำรวจ
เป็นหลานนายตำรวจใหญ่โอ้โหหลายคนพูดถึงกันเยอะมากนะคะ
และมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วแน่นอน ครอบครัว ญาติ แล้วก็ประชาชน
มารอดูตะโกนด่าทอโทษนะคะหวิดโดนรุมประชาธรรมเลย
เพราะดีนะคะที่ยังไม่โดนตำรวจเขาก็สามารถคุมตัวกลับขึ้นรถไปได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคือจะเห็นว่าเราต้องเซ็นเซอร์เยอะมากคือทุกคนตะโกนด่าทออย่างหนักนะคะ
แล้วก็พยายามที่จะฝ่าวงล้อมของตำรวจเข้ามาเพื่อรุมประชาธรรม
นายโฟหรือว่านายวัชรพลศรีมาวัยยี่สิบปี
ผู้ต้องหาที่ใช้มีดฆ่าชิงทรัพย์นางสนมเกษรวัยห้าสิบหกปี
แล้วก็เด็กชายอัธโกวิทมณฑาจันทร์วัยสิบเอ็ดปีสองยายหลาน
ระหว่างที่ถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่แหละ
คือที่เกิดเหตุก็คือบ้านของสองยายหลานคนนี้ค่ะ
อยู่ที่หน้าวัดอินเตชะสว่างวรารามในตำบลหนองไข่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามกันฝูงชนนะคะแล้วก็รีบนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยขึ้นรถกระบะกลับออกไป
คือวันนี้เป็นวันที่ตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์คุมตัวในโฟมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
ตอนที่มาถึงเนี่ยนะคะเขาก็ให้จุดทูบไปไหว้ขอขมาที่รูปของผู้เสียชีวิต
ซึ่งญาติพี่น้องแล้วก็ลูกหลานเนี่ยมารอดูการทำแผนเยอะมาก ตำรวจก็ต้องมีทั้งในและนอกเครื่องแบบล่ะค่ะ
ต้องมาคุ้มกันอย่างแน่นหนา คือญาติญาติเนี่ยเขาโกรธแค้นมากแล้วก็ทำใจไม่ได้
ถามว่าทำไมเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านของสองยายหลานบุกเข้าไปงัดบ้านเขาจะไปขโมยของเขา
ยายตื่นมาเจอ ยายตื่นมาเจอปิดปากยายหลานตื่นมาเจอถือมีดมาจะสู้ยื้อแย่งมีดกัน
แทงหลานฟันหลานไปหลายแผลสุดท้ายเนี่ยแทงเข้าที่ลิ้นปี่หลานเสียชีวิต
ยายเห็นแบบนั้นจะวิ่งหนีคว้ายายมาจ้วงแทงยายกว่าสี่สิบแผลค่ะ

เขาตายคาบ้านทั้งสองยายหลานคือครอบครัวกับญาติคือทนไม่ไหวจริงก็เลยแค้นมากนะคะ
ตะโกนด่าทอว่าทำไมถึงก่อเหตุได้เยี่ยมโหดแบบนี้
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้กำลังเยอะพอสมควรเลยเพื่อควบคุมสถานการณ์
โดยนางจินตนาทิพยเนธญาติของผู้ตายบอกว่า
ส่วนฝ่ายผู้เสียหายเป็นชาวบ้านตาดำธรรมดาไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร
แต่เขาบอกเลยนะว่าถ้าไม่ประหารเนี่ยญาติพี่น้องเตรียมจะไปร้องขอความเป็นธรรมกับนายกทันที
พันตำรวจเอกธเดชกล่อมเกลี้ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็บอกเลยนะคะว่าหลังเกิดเหตุทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
สั่งกำชับให้เร่งติดตามคดีเพราะถือเป็นคดีอุกชะกันแล้วก็สะเทือนขวัญ
ตำรวจลงพื้นที่ทำงานกันอย่างหนักจนสามารถจับคนร้ายได้ภายในเจ็ดวัน
มีพยานหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์มีของกลางที่ใช้ในการกระทำความผิด
ผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงเพราะว่าเมายาบ้าหนักมาก
ก็อยากจะขอให้พี่น้องประชาชนและญาติผู้เสียชีวิตมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ว่าจะไม่มีการเข้าข้างคนกระทำความผิดอย่างแน่นอน
ส่วนประเด็นที่ว่าเป็นลูกหลานของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะไม่ส่งผลกระทบด้วย
ขอยืนยันว่าจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายและจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนค่ะ